สวัสดีครับจับตาเตือนภัยยังคงเกาะติดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ถึงแม้ว่าปัจจัยสำคัญนะครับอย่างบริเวณความกดอากาศต่ำที่ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันจะลงสู่ทะเลเป็นที่เรียบร้อย

ที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแรงเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะทำให้เกิดคลื่นสูงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วยังหอบเอาความหนาวเย็นจากบริเวณความกดอากาศสูงจากตอนบนของประเทศจีนเนี่ยนะครับค่อยๆแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พื้นที่ภาคอีสานจุดแรกนะครับได้เจอกับอากาศเย็นๆก่อนต่อไปก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับจะสังเกตว่าสีแดงๆเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีฝนตกหนักจะค่อยๆเคลื่อนออกจากเมืองของเราห่างไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าจะมีกลุ่มฝนจากบริเวณพื้นที่ของอ่าวไทยครับก็จะค่อยเคลื่อนตามมาเป็นหางนะครับ
ก็จะเข้าปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้อาจจะแรงเป็นพิเศษ
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ